ต้านทานความแข็งแกร่งแล้วก็พลังตบของ สาวโปแลนด์ไม่ไหวนะครับแพ้ไปศูนย์ต่อสามเซตนะครับ ครับ
วันพรุ่งนี้ก็จะเจอกับทางเกาหลีใต้นะครับ เราย้อนไปดูเกมเมื่อวานนี้นะครับ
เจอกับทางโปแลนด์นะครับ นัดที่สามในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ
โปแลนด์เนี่ยอันดับเก้าของโลกเลยนะครับสาวไทยอันดับสิบสี่ของโลก
หกคนแรกของไทยครับมีการเอาอัชราพรคงยศเนี่ย
กลับมาเล่นในเกมนี้นะครับมือเซ็ตพรพันธ์เกิดปราด
บอลเร็วครับเปลี่ยนมาใช้จรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับ
หัวเสาชัชออนโมกศรีครับบอลเร็วอีกคนนึงก็ทัดดาวนึกแจ้งแล้วก็พิมพิชยากกรำนะครับ
เกมที่สาวไทยเปิดบอลแรกไม่ได้เลยนะครับขณะที่โปแลนด์เนี่ย
เกมเสิร์ฟดีครับแล้วก็เกมลุกคมเอาชนะไทยไปนะครับ
สามเซตรวดเลยนะครับสกอร์ก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ
ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบห้านะครับ
ผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดเกมนี้เป็นของทางโปแลนด์นะครับ
ก็ทางจูเซียกทำไปสิบเอ็ดแต้มนะครับ
ส่วนไทยเนี่ยเป็นทางชัชชุออนโมกศรีนะครับ
สิบแต้ม ก็จากความพ่ายแพ้เกมนี้นะครับ
ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยคะแนนสะสมลดลงลบเจ็ดจุดหนึ่งสี่นะครับ
เหลือ สองร้อยสิบจุดหนึ่งห้าห้า คะแนนนะครับ
รั้งอันดับสิบสี่ของโลกต่อไปหลังเกมทางโค้ชด่วนนานัยศรี
วัชระเมธากุลนะครับหัวหน้าผู้สอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็ยอมรับนะครับว่าโปแลนด์แข็งแกร่งจริงนะครับ
ส่วนเกมกับเกาหลีใต้เนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมให้ดีขึ้น
มีเรื่องที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ
รวมทั้งสภาพร่างกายที่ต้องรักษาไว้ให้ได้นะครับ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาแข็งแกร่งจริงในเรื่องของการเกมที่เขาวางมานะครับ
รวมถึงเรื่องของการทำของเราเนี่ยทำแล้วไม่สามารถสำเร็จได้
แล้วเขาโต้กลับมาเนี่ยเราเอาไม่อยู่นะครับในเรื่องของการเล่นนะครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเขาทำการเสิร์ฟได้ดีมากนะครับ
ในสองเซตแรกนี่เราแทบลำบากมากในเรื่องของการรับเสิร์ฟ
แล้วก็เข้าทำนะครับเตรียมเล่นกับเกาหลีให้ให้ดีขึ้นนะครับนะครับ
ก็เรื่องของพอดีเราจะได้กลับมาปรับปรุงแก้ไขด้วย
เพราะว่าอย่างสภาพร่างกายเนี่ยผมว่า ต้องพยายามรักษาไว้ให้ได้นะครับ
ความความแข็งแรงของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะควบคุมแล้วก็ทำให้ดีครับ
ส่วนทางชมพู่พรพันธ์เกิดปราศนะครับ
มือเซตทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่าเกมนี้ทีมไทยตื่นตัวน้อยไปนะครับ
ก็ทำให้อาจจะออกตัวช้าไปนิดนึงนะครับ
ส่วนทางวิภาวีสีทองก็บอกว่าเกมนี้ไทยเนี่ยค่อนข้างติดขัดนะครับ
อาจเป็นเพราะเรื่องของการสื่อสารโปแลนด์เน้นเกมเสิร์ฟเยอะมากนะครับ
พอวันแรกไม่ดีก็ทำให้การลุกผสมเนี่ยทำได้ยากครับ
ก็รู้สึกว่าแบบทีมค่อนข้างที่จะตื่นตัวน้อยไป
แล้วก็รักษาระดับการตื่นตัวค่อนข้างที่จะสวิงแบบสวิงเกินไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เขาก็ตัวสูงด้วยแล้วเขาก็เหมือนกับบล็อกดี
พอบล็อกดีโซนรับเขาก็ดีพอเราบล็อกเหลือเดี่ยวก็จริง

มันก็เลยทำให้เราแบบค่อนข้างที่จะเข้าโซนไม่ทัน
แล้วก็อีกอย่างก็คือพอตีมาปุ๊บลงสนามหมดเลย

เกมวันนี้เราค่อนข้างติดขัดนิดหน่อยค่ะ
อาจจะเพราะว่าเรื่องการสื่อสารอะไรอย่างนี้
แล้วก็บวกกับเขาก็มาดีด้วยค่ะวันนี้
มันทำให้แบบวันนี้เขาดีด้วย
แล้วก็ทำให้เราแบบเล่นยากเขาเน้นเกมเสิร์ฟกับเราเยอะมากเลยครับ
แล้วก็แบบวันแรกเราแบบว่าเป๋อะไรอย่างนี้
มันทำให้การลุกผสมของเรามันค่อนข้างที่จะแบบยากอะค่ะ

ก็โปรแกรมต่อไปของทีมชาติไทยนะครับ
นัดสุดท้ายนะครับสัปดาห์แรกเจอกับทางเกาหลีใต้
อันดับยี่สิบสี่ของโลกเกาหลีใต้เนี่ยฟอร์มไม่ดีนะครับ
เจอกันวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่สี่มิถุนายนนะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ